พอเอาเข้าบ้านวันแรกโดยทั่วไปเนี่ยบ้านเราจะไม่ค่อยมีหมาหอนตอนกลางคืนแต่ว่าคืนนั้นที่เอามีดเข้าบ้าน
หมาเริ่มหอนเราก็มองออกไปที่หน้าต่างครับ
เราก็เห็นเหมือนเป็นเงาดำอะครับ
ในตำราโบราณเนี่ยเขาจะบอกว่ามีดเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการเปลี่ยนเจ้าของ
เปลี่ยนด้าม พอ เช้าวันนั้นเนี่ยเราก็เลย พยายามงัด เอาด้ามเก่าออก
พองัดด้ามเก่าออกปุ๊บปรากฏว่าสิ่งที่ผมเจอในด้ามมีดเนี่ย

แต่วันนี้มันเหมือนมีน้ำมันที่มีดอะครับ

ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผม

พร้อมด้วยทีมงานสถานีผีดุ

อย่าลืมว่าเรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์หลอน
เหล่าบรรดานนักเล่าเรื่องผีทางโซเชียล

ในรายการสถานีผีดุของเรานั้น
เคยมาเยี่ยมเยี่ยนเราแล้วหนึ่งครั้ง
ครั้งนั้นเขามาพร้อมกับของสะสมของเขา

นักสะสมของอาถรรพ์
ซึ่งวันนี้เขามาพร้อมกับของสะสมอีกหนึ่งอย่าง

เราไปรับความหลอนในเทศกาลคริสต์มัส

และตอนนี้แขกรับเชิญที่

เขามาอีกแล้วฮะ
ฉายาของเขาคือนักสะสมของอาถรรพ์ครับ
ยินดีต้อนรับคุณตะของอาถรรพ์ครับ

เอาพี่ม่านแก้ว

มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นเข้าไป
คอมเมนต์เยอะแยะมากมาย
รวมไปถึงเรื่องที่คุณตะเอามาเล่า
แล้วก็ล่าสุดที่เราได้คุยกันในสถานีผีดุด้วย
ซึ่งกลายเป็นนักสะสม
ของอาถรรพ์ไปโดยปริยาย

คุณต้าของอาถรรพ์ ครับ

แล้ววันนี้มาก็คือไม่ได้มาตัวเปล่า
เทศกาลจิงเกอร์เบลดูน่ารักของเราแบบนี้นะ

วันนี้เอาอะไรมาก่อนถามก่อนเอาอะไรมาบ้าง
มีภาพนางกวักครับ

ส่วนมากเราจะคุ้นกับนางกวักในอีกรูปแบบหนึ่ง

และวันนี้คุณตะก็จะมีเรื่องมาเล่าให้กับพวกเราชาวสถานีผีดุได้ฟังกัน

คราวที่แล้วมาเล่าเรื่องตำราครูถูกไหมครับ
ครั้งนี้มาพร้อมกับของอาถรรพ

อันนี้ค่อยสบายใจหน่อย

ที่มาที่ไปเป็นยังไงแล้วเรื่องราวเป็นยังไงฮะเชิญ

อย่างที่รู้ครับผมจะเก็บของ

ความหาความรู้ไปเรื่อยอะครับเรารู้ว่ามีในอำภาวาบ้านเราเนี่ย
ก็ยังมีเขาเรียกวิชาวิชาหนึ่งที่แบบคนสมัยโบราณเนี่ย
เขาจะชอบนำมาใช้ประจำบ้าน
ก็คือเป็นวิชาที่แบบใช้สำหรับปราบผีหรืออะไรอย่างนี้ครับ
ซึ่งตามเขาเรียกว่าหมอชาวบ้านสมัยก่อนเนี่ย
ก็จะต้องมีมีดประจำตัว เราก็เลยพยายาม ตามหา อืม
มีโบราณของทางอำภาวา ครับ
ก็หาอยู่ประมาณสักพักหนึ่งนะครับ
เราก็ไปเจอพี่คนหนึ่งเขาบอกว่า
เนี่ยมีบ้านของ เขายังไม่บอกเรานะครับว่าเป็นบ้านสับปะเลอ
เขาบอกว่ามีบ้านเก่าอยู่หลังนึงเป็นหมอหมอยา
เขามีมีดอยู่เล่มหนึ่งอยากจะขาย
ผมก็เลยเข้าไปดูครับ

อาถรรพ์ของมันอยู่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่แบบ มี น้ำไหลออกมาจากตัวใบมีดที่เป็นเหล็กนะครับ
อีกไม่นานเนี่ยจะมีคนเสียชีวิต
น้ำครับอยู่อยู่น้ำมันไหลออกมาเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับมันก็จะมีเหมือนเป็นเหมือนตัวน้ำครับเคลือบกับใบมีดอยู่
มันเป็นละอองน้ำที่มันเกาะอยู่ตามใบมีดอย่างนี้หรอ?
ครับแต่มันเป็นเหมือนน้ำมันนะครับไหลออกมาจากมีดครับ
เขาก็เลยไม่อยากเก็บไว้ลูกหลานเขาก็เลยไม่อยากเก็บไว้

อันนี้คือมีดนี้มันมีสามารถมีน้ำมันลักษณะไหลออกมาได้ด้วยเหรอ?

เป็นเฉพาะอันนี้หรือว่ามีดหมอปกติทั่วไปก็มี
จากที่เราทราบก็คือมันแล้วแต่ว่าวัสดุที่ใช้ทำเป็นอะไร
วัสดุบางอย่างมันเป็นวัสดุอาถรรพ์ซึ่งมีอาถรรพ์อยู่ในตัว
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะอาจจะมีปรากฏการณ์แปลกอยู่ใน เกิดขึ้นกับมีดได้
โอเคหลังจากที่เราไปเห็นชอบเลยไหม?
ชอบครับชอบ เราก็เลย ขอเขาบูชามาครับ
พอเราบูชามาเสร็จเอาเข้าบ้าน

อยู่หลักพันครับไม่แพง ไม่แพงมากโอเค
พอเอาเข้าบ้านวันแรก
ก็ตอนที่เอาเข้านี่ไม่มีเหตุการณ์อะไรปกติ

โดยทั่วไปเนี่ยบ้านเราจะไม่ค่อยมีหมาหอนตอนกลางคืนที่

หมาเริ่มหอนหอนตั้งแต่ประมาณตีสองครับ

เราก็สงสัยเพราะมันหอนมาหยุดที่หน้าบ้านเรา
เราก็มองออกไปที่หน้าต่างครับ
เราก็เห็นเหมือนเป็นเงาดำอะครับ
เฮ้ยครับหน้าบ้านเราอะนะ

เพราะว่าเราก็พอจะทราบครับ
ว่ามันจะต้องมีอะไรมากับมีดเล่มนี้แน่นอน
คุณตะแน่นอนว่าสะสมของพวกนี้

ผมไม่อยู่บ้านนะ
โอเคเข้าใจได้ว่าเตรียมตัวรับมืออยู่แล้ว

เราก็เลยโทรไปถามพี่คนที่เราซื้อมา

มีดเล่มเนี้ย มันไม่ใช่มีด

ไม่กล้าไม่กล้าพูดกับเราตอนหลังเขาเลยเล่าให้ฟังว่า
เดิมอะ หมอยาท่านเนี้ย แกเป็นสับปะเลอด้วย ครับ อืม
พอเราทราบแบบนั้นปุ๊บเนี่ยเราก็เลย หาวิธีที่จะแก้ไขตรงนี้
เพราะฉะนั้นเนี่ยในในตำราโบราณเนี่ยเขาจะบอกว่ามีดเนี่ย
เมื่อไหร่ก็ตามที่มีการเปลี่ยนเจ้าของ จะต้องเปลี่ยนด้าม

ใช่ครับด้ามที่จับมีดจะต้องเปลี่ยนด้าม

งัดด้ามเก่าออกปุ๊บปรากฏว่าสิ่งที่ผมเจอในด้ามมีดเนี่ย มีผม มีกระดูก แล้วก็มีตะกรุด อยู่ข้างใน ด้าม อยู่ในด้ามมีดครับ อุ้ย อยู่ใน ด้ามมีดนะนะขอย้อนกลับไปนิดนึงคุณ ตาครับ ผมสนใจความเชื่อเมื่อกี้ เวลาเราได้มีดหมอมาหรือว่ามีดหมอมีการเปลี่ยนเจ้าของทำไมถึงจะต้องเปลี่ยนด้าม ครับ ครับ
คือครูบาอาจารย์สมัยก่อนนะครับเวลาต้องไปสะกดวิญญาณหรืออะไรก็ตามที่มีความเฮี้ยนนะครับ ตัววิญญาณที่สะกดไว้เนี่ย จะมาอยู่ที่ด้ามครับ ดาบ

ทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนเจ้าของหรือว่าการเปลี่ยนมือ

คือดวงวิญญาณที่เหมือนไปสะกดไปปราบใดก็แล้วแต่
เขาจะมารวมตัวกันอยู่ที่ด้ามมีด

แต่มีดเล่มนี้พอเปลี่ยนด้ามปุ๊บ

คือไม่ว่าจะเป็นผมเป็นกระดูกเป็นตะกุด
มันเป็นปกติของมีดหมอทั่วไปไหมครับ?
ก็ในตามตำราของทางอย่างอ่า
จะมีทางนครสวรรค์ที่มีชื่ออย่างหลวงพ่อเดิมนะครับ
แต่ทางบ้านผมเนี่ยก็จะมีหลวงปู่แจ้งวัดประดู่
ท่านก็จะทำพวกมีดหมออย่างนี้อยู่แล้วอะไรอย่างนี้ครับ
ซึ่งก็มีการใส่พวกมวลสารพวกนี้เข้าไปในด้ามจริง
อ่าครับก็แล้วแต่ครูบาอาจารย์ท่าน
ก็จะมีการบรรจุของพวกนี้ไว้
ทีนี้เปลี่ยนด้ามปุ๊บออกมาเจอ
ครับพอเราเจอพวกนี้ปุ๊บ

ตอนแรกเราก็ยังไม่ได้เอาไปทิ้งหรือจำเลยนะครับ
เราผ้าขาวห่อไว้เราตั้งใจว่าเดี๋ยวพอเปลี่ยนปุ๊บ

ก็คือจะได้ไม่ต้องทิ้งของที่อยู่ข้างใน
ปรากฏว่าตกกลางคืนวันนั้น

ปกติผมขึ้นชั้นสองผมจะไม่ค่อยเปิดไฟ
ผมก็เดินเข้าไปขึ้นถึงชั้นสองแล้วแหละหันกลับมาดูที่บันได
เงาที่เราเห็นหน้าบ้านเมื่อเมื่อวันที่เอามีดเข้ามา

ครับอยู่ตามบันไดเต็มเลยครับ

ก็พอเห็นแบบนั้นปุ๊บเนี่ยเราก็

เดี๋ยวอีกไม่นานก็จะบรรจุด้ามใหม่แล้ว

ภรรยาผมนอนฝัน
ว่ามีเงาดำอยู่ในห้อง ครับ
อยู่ที่ปลายเตียงนะครับ เอ่อ

อะไรเข้าบ้านหรือเปล่า อืม เอาอยู่แล้วเขารู้กิตติศัพท์เราอยู่แล้วคุณตา ครับ เราก็ตอนแรกเราก็ยังยังไม่กล้าบอกนะ เราก็บอกว่าไม่มีอะไร อืมอา
แล้วก็มันยังไม่ถึงเลิกที่จะเปลี่ยนด้าม
คืนนั้นเอาอีกฝันเหมือนเดิม
ทีนี้เปลี่ยนรูปร่างแล้ว อีกเป็นอีกเงาหนึ่ง
ก็เหมือนกับว่ามาอยู่ในห้องเหมือนกัน ครับ
พอรุ่งเช้าเขาไม่ยอมแล้วเขาถามคันเราแล้วว่า
ถามจริงเอาอะไรเข้ามาหรือเปล่า
เราก็บอกก็พอดีได้ได้มีดเล่มหนึ่งมาแต่เราก็ไม่บอกนะว่ามีของบางอย่างของอาถรรพ์เนี่ยอยู่ที่ด้ามมีดครับ
พอวันรุ่งขึ้นมันเป็นวันเสาร์เราก็รีบไปบ้านอาจารย์เรา
ตอนนั้นก็มืดแล้วไปถึงบ้านอาจารย์ พอเข้าบ้านอาจารย์ได้เนี่ยหมาก็หอนตามเลย
แล้วก็พอถึงบ้านอาจารย์ปุ๊บก็เลยบอกแกว่าเนี่ย
ไม้จะเอาไปให้แกใส่
พอเราเอามีดกลับบ้านตอนขาไปเนี่ยวิ่งปกติ
แต่ขากลับอะครับ รถผมอะ หน้าเชิดเลยครับ

คือเหมือนกับว่าบรรทุกอะไรมาข้างหลัง

ก็ ขับมากว่าจะถึงบ้านครับ
ปกติแล้วจากบ้านอาจารย์ผมเนี่ย
ชั่วโมงถึง ก็พอเข้าบ้านได้เนี่ย แฟนก็ทักว่าเฮ้ย เอาเพื่อนมาเที่ยว คือเหมือนกับว่ารับ รับเพื่อนมาด้วย
แล้วจะรีบเข้าไปทำ พวกอาหารให้อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยบอกว่า เปล่านะ
ผมมาคนเดียวกลับมาคนเดียวเขาบอกเนี่ยก็เห็นนั่งอยู่ใน
รถอยู่เลยแล้วเขาก็เหมือนกับว่าเขาก็ไปดูปรากฏว่า มันก็ไม่มี
เขายิ่งมั่นใจว่า เรา เอาของที่เกี่ยวกับวิญญาณเข้ามาแน่
ถึงณตอนนั้นเราก็ยังไม่บอกเขาว่าเราเอาอะไรเข้ามา
ยังครับยังไม่ได้บอกครับ
พอเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็เลยเอาของที่เราเตรียมไว้เก็บขึ้นไปเก็บข้างบน
แล้วก็ ก็ห่อไว้นะครับ
พอ วันต่อมา คืนนั้น แฟนผมเอาอีก มาแบบเดิมเลย
แต่คราวนี้หนัก หนักเลยคือมาเหมือน มานั่งกดที่ตัว ประมาณนี้ครับอืม
เขาก็เลยแบบบอกว่าถ้าเอาอะไรมาให้เอาไปทิ้งนะอย่าเอาไว้ให้เอาไปทิ้ง
ครับเราก็ตอนแรกก็ ไม่ ยังไม่ทิ้งนะครับแต่ว่าเราก็แกล้งทำเหมือน เรา เหมือนเอาไปทิ้งแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ทิ้ง เราก็ยัง มีความดื้อของเราอยู่ อาๆ
แล้วก็เก็บไว้ พอ เราก็ไปทำงานนะครับ
ก็ไม่มีอะไรปกติเพราะเราเก็บของเนี่ยไว้ใต้ฐานพระเลย
คือเอาใส่ไว้แล้วก็เอาพระครอบไว้ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แล้วปรากฏว่าวันหนึ่งไปทำงานขากลับมาครับ
ผมเจออาการเดียวกันแล้วว่า

ผมขับรถจากกรุงเทพกับอำภาวาเนี่ยครับ
ปกติผมใช้เวลาชั่วโมงกว่านะครับ

ผมขับมาสามชั่วโมงครับ

วิ่งมาจนถึงบ้านนะครับ
มันก็ยังหน้าลอยอยู่
แต่ว่ารอบนี้คือเรากลับมาแล้วก็เขาขึ้นไปนอนกันหมดแล้วเราก็มา
พอถึงบ้านปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าไอ้รถที่หน้ามันลอยอะ
มันกลับมาสู่สภาวะปกติพอถึงบ้าน
เฮ้ยถ้าคิดง่ายเหมือนเขาลงหมดแล้วนะ
ครับแล้วพอคืนนั้นเนี่ยก็อย่างที่บอกครับ
ก็คือขึ้นไปขึ้นไปข้างบนเสร็จ
เรามั่นใจแล้วว่าต้องมีอะไรเกิดขึ้นข้างบนแน่นอน
เราก็เข้าไปห้องพระเลยไปดู
ปรากฏว่าของอาถรรพ์ที่เราเก็บไว้ใต้พระครับ

นั่นแหละครับแฟนผมเขาเอาทิ้งขยะไปแล้ว
ว่าของพวกนี้มันทิ้งแบบทั่วไปไม่ได้อะไรอย่างนี้ครับ
แต่เราก็ต้องจำใจว่าเขาทิ้งไปแล้วนะครับ
แล้วก็ตัวเทศบาลก็มาเก็บขยะไปเรียบร้อยแล้ว โอ้โห
พอคืนนั้นเนี่ยเราก็นอนคิดว่าไม่น่าจะเกิดอะไรขึ้น
พอเรานอนปุ๊บเนี่ยตกกลางคืนทีนี้ไม่ได้เกิดกับแฟนเราแล้วเกิดกับเราเลย
คือเป็นเงาดำเหยียบที่หน้าอก
แล้วก็เหมือนทับเราเลยตัวใหญ่อยู่ที่ปลายเตียงนะครับ

ก็ ตอนนั้นก็ฮึดนะครับจนหลุดออกมาจากตรงนั้นได้
ก็เลยคืนนั้นก็จบไปไม่มีอะไร
แต่พอรุ่งเช้าเนี่ยเราก็เลยแบบ รีบที่จะไปตาม ของที่เขาทิ้งไปเนี่ย

ไปตามของที่ภรรยาผมทิ้งขยะไป

ไปตามที่เทศบาลเขาเก็บขยะไป แล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวไอ้การที่รถขยะ เอาของขยะจากบ้านเราแล้วเอาไปทิ้งเนี่ย
เขาจะไปทิ้งที่ขยะรวมใหญ่ใหญ่ อย่าบอกนะคุณตะ ครับ
ตามไปถึงนั่นแหละครับเพราะว่าถุงขยะบ้านผมมันจะไม่ได้สีดำมันจะเป็นสีชมพู

ครับก็ตามจนจนไปเจอครับ
เราก็เอามันมาทั้งเอามาทั้งถุงอะครับเอามาทั้งถุงเลย
ก็เราว่าเออก็คงต้องเอามาจำเรินแล้วคือเอาไปบรรจุอะไรคงไม่ได้แล้ว
แล้วพอคืนนั้นก็ยังไม่หยุดรอบนี้มาบีบคอเลยครับ
นานมากยาวนานจริงคือแบบอีกนิดเดียวผมว่าผมขาดใจแน่
ครับ ก็นึกถึงครูบาอาจารย์นะตอนตอนนั้นตอนนั้นคือนึกถึงครูบาอาจารย์นึกถึงพระพุทธเจ้าว่าแบบขอบารมีของท่านเนี่ยช่วย
ก็หลุดออกมาจาก จากภาวะนั้นได้ก็หลุด ครับ
หลุดมาจากภาวะนั้นได้ปุ๊บเนี่ยเราก็ รีบที่จะแบบ ตั้งใจแล้วว่าเออเดี๋ยว
ภายในวันสองวันนี้เราจะเอามีดไปบรรจุด้ามแล้ว
กะว่าจะไม่รอไม่รอเลิกแล้ว ครับ

ก็เสร็จแล้วปุ๊บเราก็เอาไปบรรจุ
ก็ใส่ด้ามอะไรเรียบร้อยครับพอบรรจุ
ความแปลกของมีดเนี่ยพอเราบรรจุด้ามเสร็จปุ๊บ
อัคระที่มันเลือนครับที่ตัวมีดครับมันกลับขึ้นมา

ไอ้ที่เราที่เขาเล่าให้ฟังว่ามันมีน้ำไหลออกมาจากใบมีดที่เป็นเหมือนน้ำมันนะครับ
มันก็มีน้ำขึ้นมาแล้วก็จะมีกลิ่นด้วย

ถ้ามีน้ำมาก็แสดงว่ามันมันกำลังจะบอกอะไรบางอย่างดิ
ใช่ครับก็คือเหมือนตัวมีดน่าจะกลับมาทำงานได้เหมือนเดิม
ก็คือ เขาเรียกอาถรรพ์ของมีดกลับมาเหมือนเดิมคือใช้งานได้
แล้วมันจะมีคนตายไหมอะตอนนั้นที่น้ำเขาบอกว่าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่มีดด้ามเนี้ย
เล่มนี้ถ้ามันมีน้ำออกมามันมันคือการส่งสัญญาณว่าจะมีคนตาย
ใช่ครับตอนแรกเราก็คิดว่า มันอาจจะเป็นแค่เรื่องเล่านะครับ
คืออาจจะไม่จริงอะไรอย่างนี้
พอหลังจากนั้นสักไม่เกินเดือน
กลัวว่ามีญาติที่ อยู่ห่างกันครับ เสียชีวิต
แล้วก็ทุกครั้งที่มีน้ำไหลออกมาจากมีดเนี่ย
ก็จะมีคนประมาณไม่เกินเดือนสองเดือนจะต้องมีคนเสียชีวิตหนึ่งคน

อยู่มาเกือบสองปีแล้วครับ

ตอนที่ได้มีดเล่มนี้มาครั้งแรกเลย

ทำไม ร่างสีดำทั้งเด็กตัวเล็กตัวใหญ่
เขาถึงเขาถึงมาปรากฏให้เห็น

คือผมมองว่าเขาน่าจะอยากให้เราอะ
น่าจะบอกเราว่าสิ่งที่เราเข้ามาเขาอยู่ในนั้น

แต่ดูเหมือนว่าพอเขาเข้ามาในบ้านได้
แล้วเขาไปปรากฏตัวให้แฟนคุณตะเห็น
มันเป็นการปรากฏตัวให้เห็นก่อนที่แฟนคุณตะ

คือผมคิดว่านะครับน่าจะเป็นเหมือนกับว่า

คือเขาพยายามเค้นเราว่าเราเอาอะไรมา

แกกำลังจะให้แฟนแกเอาพวกฉันไปทิ้ง

ก็พอหลังจากที่บอก

อาถรรพ์ของมันเนี่ยก็กลับมาเหมือนเดิม

เหมือนเป็นน้ำมันไหลออกมาจากมีดเนี่ย

ครับแล้วก็ปกติเราก็อยากได้แค่ไว้เป็นมีดหมอสำหรับรักษาคนนะพี่แจ๊
แต่สุดท้ายแล้วมันก็ต้องถูกเอาไปใช้ในทางพวกศพพวกวิญญาณอยู่ดี

เขาก็จะให้เราเอามีดไปช่วย

วิธีการช่วยอันนี้เราพูดถึงในเคสนี้ก่อน

บอกมาว่าศพเนี่ยเผาไม่ได้

คือเราจะใช้ตัวมีดเนี่ยครับ

คือบากไปที่ข้อมือคือเราไม่ได้ตัดจริงนะครับ
เราใช้วิธีตัดเหมือนสับไปที่ข้อมือ
ที่คอ ใช่ที่คอที่ขา เป็นกุศโลบาย
แล้วบอกเขาว่าสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้

สุดท้ายเนี่ยมันก็ต้องกลับคืนสู่ธรรมชาติ
คุณไม่สามารถใช่ครับคุณไม่สามารถอยู่ บนโลกใบนี้ได้ตลอดไป
เพราะฉะนั้นในเมื่อวงจรของธรรมชาติมันเป็นแบบนี้
คุณก็ต้องไปตามวงจรตามกฎของธรรมชาติ
นั่นคือการแก้อาถรรพ์ของศพที่เขาว่ากันว่าเหมือนจะเผาไม่ได้มีปัญหา

ทีนี้ต้องย้อนกลับไปถึงคนที่เป็นเจ้าของมีดเล่มนี้
เป็นเหมือนกับหมอยา
คือเท่าที่ผมสืบประวัตินะครับ
ท่านเป็น ทั้งหมอยาด้วย ทั้งครูศักดิ์ด้วยแล้วก็ทั้งสับปะเลอด้วย
แล้วหมอยาทำไมต้องมีมีดหมอเอาเอาแบบไม่เกี่ยวสับปะเลอ
ครับคือมีดหมอของหมอสมัยก่อนเนี่ยจะมีสองอย่างคือใช้สับถากยา
อันนี้ก็คือจะเป็นมีดที่มีคมใช้สับถากยา
แล้วก็มีดอีกชนิดนึงเนี่ยใช้สำหรับรักษา
อย่างเช่นแบบถากเสาเพื่อรักษากระดูกแตกอะไรอย่างนี้ครับ

หรือแบบโดนของโดนอะไรเขาก็ใช้มีดเนี่ยเป็นตัวไล่ออก ครับ

หลังจากที่บรรจุทุกสิ่งทุกอย่าง

แล้วยังไงต่อหมายถึงว่า พอมันมี น้ำยา
ผมเรียกมันเป็นน้ำออกมาซึมออกมาจากมีดก็มีคนตายแล้วเราจะเก็บไว้ทำไมอะ คือจ

มันไม่ได้เป็นสิ่งที่ทำให้มีคนตายนะครับ
มีคนที่อยู่ใกล้ตัวเรา
มีเสียชีวิตหรืออะไรอย่างนี้เป็นการเตือนล่วงหน้า ครับ

เพราะว่าจริงแล้วเราจุดประสงค์ของเราคือเราใช้รักษาคนปกป้องบ้านอะไรอย่างนี้ครับ
ซึ่งในสมัยก่อนมีดสมัยโบราณใช้ในการรักษามากกว่าการทำลาย
สมมุติมีคนสักคนหนึ่งเขาป่วย
แล้วเขาอยากจะได้รับวิธีการรักษาครับ
ถ้าจะรักษาเขายังไงกับมีดอย่างนี้ทำอะไรกับเขาอะ
คือการรักษาในลักษณะนี้ครับอย่างเราอะตัวเราเองนะครับ
เราก็ต้องหาความรู้เพิ่มเหมือนกันคืออย่างตอนนี้เราก็เรียนแพทย์แผนไทย
ไปโรงเรียนแพทย์แผนไทยเพื่อที่จะเอาความรู้ที่เราที่เราสะสมจากจาก แถบบ้านเราทางอัมพวาเนี่ย
เอายกขึ้นมาเพื่อจะมาใช้ในการรักษาคน
นั้นมีดพวกนี้มันเป็นองค์ประกอบสิ่งหนึ่งที่แบบ
ครูหมอยาสมัยก่อนจะต้องมี
ครูหมอแพทย์กรมรพัฒน์มีหินบดยามีตำราแล้วก็มีมีด
เพื่อใช้ในการรักษาคนประกอบกัน

แสดงว่าในมีดเล่มนี้นะ
น่าจะมีผมเรียกว่าเป็นดวงวิญญาณกันแล้วกัน

ที่บอกว่ายืนกันหลายตนหลายดวง
ถ้านับรวมประมาณสักเท่าที่เห็น

หมายถึงว่าอาจจะเป็น วิญญาณที่
อาจจะถูก ผ่านพิธีกรรมจากมีดเล่มนี้

เขาจะถึงเวลาของเขาไปเองแล้วเขาถึงจะไป ครับ

ก็เปลี่ยนไปแล้วครับเพราะฉะนั้นเอ่อ

ก็เป็นผมของศพที่ตายโหงนะครับ

กระดูกเท่าของคนตายวันเสาร์

หงายดูตรงอัคระที่บอกว่า
ก่อนหน้านี้มันเลือนลาง

เพราะว่าเป็นเป็นมีดที่ใช้ตัดพวกตาสั่งด้วย

ใช่ผมก็ว่าเอ๊ะทำไมสับปะเหลอต้องมีมีดอันนี้
จากเอาไว้สะกดวิญญาณทำพิธี
เอาไว้ตัดตาสังที่มัดอยู่ผมเคยเห็น
แล้วก็สันมีดเอาไว้เคาะกะลามะพร้าว
เพื่อล้างหน้าศพก่อนที่จะเผาศพ

ตรงอัคระเนี่ยมันลางลางไปเลย
ลามไปเลยครับคือเราจะไม่เห็นตัวอักษรเลย

ตัวที่มันลางครับมันเริ่มปรากฏขึ้นมาชัดขึ้น
มันจะมีของสักกี่อย่างบนโลกใบนี้ที่มันจะเป็นของอาถรรพ์ด้วย
แล้วมันจะเป็นของที่ใช้รักษาคนด้วย
มันมีกี่อย่างที่มันเป็นลักษณะแบบนี้
ผมพูดตรงนะทั้งรักษาและเป็นของอาถรรพ์

ถ้าใครครอบครองไม่ดี
มันก็อาจจะเกิดอาถรรพ์กับคนนั้น
ส่วนใครที่ต้องการการรักษาของสิ่งนี้
ก็สามารถที่จะไปช่วยรักษาได้

ก็จะมีแค่มีดหมอเนี่ยครับ

แต่ส่วนมากก็จะเป็นทางใดทางหนึ่งไปเลยถูกไหมครับ

ถันในที่นี้ก็คืออาจจะเอาไว้ทำร้ายคน
อาจจะเอาไว้ช่วยเหลือเจ้าของโดยเฉพาะ ครับ

เมตตามหานิยมเสน่ห์การค้าขายอะไรก็แล้วแต่

อีกทางหนึ่งก็คือเอาไว้ทำร้ายคนโดยเฉพาะ

ช่วยคนได้และทำทำร้ายคนได้
ครับถ้าเอาวิชาในทางสับปะเลอไปใช้ในในลักษณะที่ไม่ถูกต้องเนี่ย
ก็สามารถที่จะมันกลายเป็นวิชาที่ทำลายคนได้
คือเป็นศัยศาสตร์เป็นมนต์ดำ
เพราะฉะนั้นคนที่มีอาชีพสับปะเหลอทุกคน
ก็จะมีมีดหมอนี้ประจำตัวของใครของมัน
ใช่ครับแล้วก็จะสืบกันเป็นรุ่นต่อรุ่น
แล้วถ้ารุ่นไหนไม่รับต่อเช่นเจ้าของมีดเล่มนี้เหมือนกับลูกหลานไม่รับต่อ
ก็ต้องมีการให้คนอื่นเนี่ยมารับช่วงต่อไป ใช่ครับ
ถึงแม้ว่าเราไม่ได้เป็นอาชีพสับปะเลอแต่เราก็เอามาเก็บสะสมได้
ครับก็เหมือนกับว่าเราก็รักษาไว้แล้วก็ให้มันคงความเป็นดั้งเดิมของมันไว้
เพื่อไม่ให้มันตกไปอยู่ในมือของ คนที่จะเอาไปใช้ในในทางที่ไม่ดี
คำว่าของอาถรรพ์คำว่าของ ที่มันมันอยู่ในหมวดหมู่ อะไรพวกนี้
ผมว่ามันอยู่ที่คนใช้
คนที่เอาไปใช้ในทางที่ไม่ถูกไม่ควร
มันก็จะมีผลจากการกระทำ
ส่วนคนที่อาจจะไม่ได้ไปใช้อะไรเลย

เพราะตัวเองก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องของการไปรักษาคนหรือ
ไปทำร้ายคนแต่แค่เก็บสะสมไว้เฉยก็ได้เหมือนกัน
แต่ว่าคุณต้องรู้ก่อนว่าของที่คุณเอามาสะสม

ถ้าเราเจตนาเราดีของอะไรก็แล้วแต่
มันก็จะถูกใช้ในทางกุศลทางที่ดี
อย่างเช่นอันนี้คือเจตนาในการอนุรักษ์

เพราะว่ามันเป็นของของท้องถิ่น
ที่อยู่ในอำภาวาครับ
นี่ก็คือหนึ่งในมีดหมอของอำภาวา

เป็นนักสะสมแนวนี้โดยเฉพาะ
อยากมีโอกาสสักครั้งหนึ่งนะคุณผู้ชมนะ
อยากเห็นที่บ้านโดยรวมทั้งหมดว่า
ของสะสมต่างที่มันถูกเก็บไว้ในบ้านเนี่ย
มันจะเหมือนจินตนาการที่ผมนึกภาพคนสะสมของเล่นหรือเปล่า

เราเก็บของพวกนี้ไว้ในห้องพระเรา

ส่วนใหญ่จะเป็นของที่เป็นชิ้นเล็กๆที่สามารถที่จะเก็บใส่ตู้หรืออะไรได้อย่างเงี้ยครับ ครับแต่ว่าถ้าเป็นของโบราณจริงๆที่เราสะสมเงี้ย ก็จะ
มีที่แบบอาจจะมีวางไว้ตามรอบห้องมีบ้าง

คนคนนี้เขาสะสมของอาถรรพ์เหมือนกัน
สะสมแม้กระทั่งประตูช่องช่องเมนอะ
ประตูเหล็กที่เอาดันศพดันลงศพเข้าไปอะ

ก็อันนี้ต้องอยู่ที่ความชอบของแต่ละคนครับ
แต่ว่าพวกนี้บางทีบางคนเขาชอบสะสมของเกี่ยวกับวิญญาณใช่ไหมครับ ครับ
เพราะว่าเขาสามารถที่จะสื่อสารแล้วก็สามารถสื่อกับดวงวิญญาณได้
หรือบางคนก็อาจจะชอบในสิ่งลี้ลับ ความตื่นเต้นเนี้ยก็อาจจะเก็บในส่วนนั้นเป็นในลักษณะนั้น
ทั้งหมดเลยก็อยู่ที่ความนิยมชมชอบของแต่ละคน

แต่ทั้งหมดเลยเราก็ย้อนกลับไปพูดคำเดิมว่า

คุณต้องรู้ก่อนนะว่าคุณจะ
เอาอะไรมาบูชาเอาอะไรมาสะสม
บางคนอาจจะไม่ถึงขั้นนี้แต่บางคนอยากจะ

บางคนอยากจะได้รักยมลูกกรอกหรือจะไปทางไหนก็แล้วแต่

มันมีทั้งผลดีและผลเสีย

ครับใช่ครับพี่แจ๊ค นะฮะ
โอเคคุณตาขอบคุณมากที่วันนี้เอามีดเล่มนี้
มาให้พวกเราชาวสถานีผีดุได้ได้รู้จัก
ได้ดูกันแล้วก็ได้รับรู้ถึงอ๋อ
มีดหมอเนี่ยเขาสามารถทำร้ายคนได้

ขอบคุณมากนะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้วก็เหมือนเดิมฝากไปถึงคุณผู้ชมนะครับสำหรับท่านไหนที่มีของสะสมแบบนี้ก็ได้นะ
ของอาถรรพ์หรือที่บ้านคุณเก็บของอาถรรพ์ที่มันแปลก
หรือเป็นเรื่องเล่าที่เป็นประสบการณ์หลอนชวนขนหัวลุก
ส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการนะครับ
เราจะได้มาพูดคุยกันจะได้มาแลกเปลี่ยนแสดงความคิดเห็นกันว่า
สิ่งต่างที่คุณสะสมอยู่หรือประสบการณ์ที่คุณเจอเนี่ยมันเป็นยังไง
และครั้งหน้าเราก็จะกลับมาพบกันเหมือนเดิมครับ
สำหรับสัปดาห์นี้เวลาหมดหมดเวลานะครับฝากไปถึงคุณผู้ชมด้วย
เพื่อจะได้ไม่พลาดสถานีผีดุและรายการดีจากทางไทยรัฐออนไลน์ของเรานั่นเองครับ
ส่วนสัปดาห์หน้าแขกรับเชิญจะเป็นใครนั้นพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวง
พร้อมด้วยทีมงานลาทุกท่านไปก่อนครับส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดี
ผีไม่หลอกและที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่เจอเจอกันใหม่วันศุกร์หน้า
วันนี้ไปแล้วครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ฝันดีผีไม่หลอกทุกคน สวัสดีครับ

วันนี้ปกติแล้วมันจะแห้งเป็นสนิมครับแต่วันนี้มันเหมือนมีน้ำมันที่มีดอะครับ จะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ไงว่าตอนแรกเราถ่ายเสร็จแล้วนะแล้วก็กำลังอินเสิร์ตมีดก็เอากล้องเข้ามาแล้วคุณตาก็ยกมีดขึ้นมาแล้วก็มาถ่ายให้กล้องดู
เขาบอกคุณตะเขาก็ทำมืออย่างเงี้ยแล้วก็บอก
วันนี้มีดเหมือนมีน้ำมันขนนี่ลุกกันเกลียวเลยนะ
เปลี่ยนเหรอ ครับ มีดที่แบบมีน้ำมันครั้งสุดท้าย

คือปกติแล้วชักออกมามันจะเป็นสนิมสีแดงเต็มมีดนะครับ
แต่วันนี้ ที่ปลายมันเป็นน้ำมัน
แล้วแล้วห้าหกเดือนที่แล้วตอนที่มันมีน้ำมันอะ

ก็มีญาติที่ไอ้เนี่ยกันนะครับก็เสียชีวิต
แล้วผมไม่อยากถามต่อเลย
อันนี้ แล้วอันนี้มันมีน้ำมันแล้วมันยังไงอะ
ไม่แน่ว่าเพราะว่าเราเอาออกมาจากที่เก็บหรือเปล่า
อ๋อไม่ได้เอาออกมานานใช่ไหม มี

บ้านเลยครับ มีครั้งไหนที่เอาออกมาแล้วมีน้ำมันแล้วไม่เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นไหมคะ?

ทุกครั้งที่ที่มีน้ำมันที่มีดเนี่ยจะต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งครับ
แล้วไม่ได้มีน้ำมันมันจะมีกลิ่นด้วย
ช่วยอวยพรทีมงาน
พี่แจ๊คแล้วก็ทีมงานสถานีผีดุ ทุกคนหน่อย ไม่อยากพูดเลยนะเมื่อกี้ที่ก้มไปอะ อืม เมื่อกี้
อุตส่าห์ไม่พูดไงเนี่ยอยู่

อืม กลิ่นเป็นยังไง ไม่เอาไม่พูดดี

ดูหน้า จมูกไม่ดีไปแบงนู้น พอเราเห็นหน้าคุณตาตั้งแต่ตอนเปลี่ยนไวเลสแล้วคุณตาหยิบมีดมาดูแล้วอะ เหมือนแบบ

ตาม ธรรมดา มันแก้ไข
ไม่ได้ครับมันก็จะเป็นของมันแบบนี้ครับ
ท่านอาจจะมาให้รับรู้ว่าเนี่ยไอ้การที่มันมีน้ำมันออกมาให้คนได้เห็นกันเป็นแบบนี้ไง
แค่นั้นก็ได้ไง ให้ให้ให้คนดูได้เห็นน่ะ ก็ได้
อันนี้คือก็คิดในแง่มุมที่มัน ในแง่มันโอเคอะ